ยังคงติดตามอาการของนักแสดงเด็กนะคะ
่งดังมาจากเล่นรับบทบาทเป็นลูกชายของใจเริง
เล่นเรื่องเดียวเองนะคะคุณผู้ชมออกมาแป๊บเดียวเท่านั้น
แต่ว่าได้ใจหลายคนไป
ถ้าพูดตาโจเนี่ยหลายคนรู้เลย

ใช่แล้วค่ะแต่ว่าหลายคนก็ตกอกตกใจนะ

เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สี่
และติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย

คุณแม่ก็บอกเอาไว้ว่ายังอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ
แต่ว่าคุณแม่เองก็ยังคงมีความหวัง
แล้วก็เชื่อว่าลูกชายจะหายกลับมาเป็นปกติได้ค่ะ
คุณแม่ได้เผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าตอนนี้คุณหมอต้องเฝ้าดูอาการน้องอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ต้องให้การรักษาอาการตามที่เกิดขึ้นวันต่อวันค่ะ
ซึ่งหัวอกของคนเป็นแม่แทบจะทนไม่ไหว

ค่ะเพราะเชื่อในฝีมือของทีมแพทย์นะคะ

กลับมาสร้างรอยยิ้มให้กับครอบครัวได้อีกครั้งค่ะ
มากเลยเกี่ยวกับอาการของน้องเพราะว่า อาการไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยจะโอเคใช่ค่ะ ก็เหมือนอาการต้องต้องดูวันต่อวันบางทีเราถามหนูเจ็บไหม เขาก็บอกว่าเจ็บ แต่แต่เราก็บอกงั้นหนูอดทนนะลูกหนูเป็นลูกผู้ชายหนูต้องอดทน

แต่น้องก็เหมือนแบบพยายามบอก

แล้วหนูกำมือทำไมหนูหลับตาทำไมลูก
ก็หนูปวดตรงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะก็

ขนาดเด็กยังรู้จักเจ็บแล้วยังรู้จักแบบบีบมือ
พอหายปวดก็คลายอย่างนี้
ว่าบางครั้งคุณหมอต้องมาทำอะไรที่มันเจ็บ

พอเรามันจริงมันต้องอยู่ให้กำลังใจจับมือลูกอะไรอย่างนี้
แต่บางครั้งเราอยู่ทนไม่ได้
เห็นลูกเจ็บตรงนั้นเขาก็ต้องบอกหมอ

แต่เราไม่อยากบอกคือเราปล่อยให้หมอทำ

เพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้าคุณแม่อยากให้น้องหาย

ขอพรหลายที่เลยค่ะทุกที่
อาจจะแทบทุกที่ที่แฟนคลับทุกคน แนะนำมา
สิ่งที่คุณแม่เขายังเป็นกังวลอยู่
หลังจากที่น้องสกายทำคีโม
ก่อนหน้านี้ยังไม่มีผลกระทบทางร่างกายออกมา

แต่ว่าหลังมานี้นะคะผมน้องสกายเริ่มร่วง
คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะแก้ปัญหาด้วยการตัดผมให้น้อง

ก็ส่งกำลังใจกับครอบครัวน้องสกายแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ

แล้วน้องเข้มแข็งอดทนมากเลย
การทำคีโมทั้งการรักษาต่างนี้ต้องบอกว่า
โอ้โหอยากที่จะแบบให้ประชาชนคนไทยเนี่ย

เห็นแบบนี้แล้วอยากภาวนาให้น้องหายไวนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องสกายด้วยค่ะ